บอกว่าเจ้าอาวาสควันออกหู พระท่านควันออกหูได้ด้วยเหรอคุณ?
ท่านโกรธอะไรครับ ก็นั่นน่ะสิคะท่านบอกว่ามาโรงพยาบาล
มาเจอหมอไม่ดีโมโหนะก็เลยโยนย่ามพระลงพื้นซะเลย
นี่แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าขอให้รีบมาขอขมานะ
แล้วก็ต่อว่าว่าโรงพยาบาลควรปรับปรุงการให้บริการ
พระรูปหนึ่งค่ะชื่อว่าพระประทีพค่ะทันตจิตโต
เป็นเจ้าวาดวัดแปดอ้อมที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าค่ะเพราะว่าท่านเล่าว่า
ท่านไปรับบริการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วเจอหมอพูดจาไม่ดีนะ
ไล่พระออกจากห้องด้วยแถมโยนย่ามพระออกมา
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์โอ้โหนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่
ไม่น่าเชื่อว่าหมอทำแบบนี้เนอะพฤติกรรมของหมอก็ดูจะไม่เหมาะสมนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะไปพบกับท่านซะหน่อยพระประทีป
ท่านเล่าให้ฟังบอกไปตรวจโรคความดันโลหิตสูงนั่นแหละ
ไปตามนัดเมื่อบ่ายของวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
หมอเนี่ยก็พูดคุยสักถามอาการนะปรากฏว่ามีโทรศัพท์เนี่ยดังเข้ามา
ท่านก็เลยเดินออกไปรับโทรศัพท์ด้านนอกห้องตรวจ
ก็บอกว่าไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวเองกลับมาจะเข้ามาตรวจต่อ
แต่มีคิวตรวจแทรกเข้ามาสองคิวท่านก็บอกไม่เป็นไรก็ยืนรอแล้วกัน
แต่ด้านเหลือไปเห็นว่าเอ้าทำไมย่ามพระของท่านไปวางอยู่กับพื้น
ก็เลยเดินเข้าไปหยิบย่ามและเดินเข้าห้องตรวจไป

แต่ตอนนั้นแหละกลับถูกต่อว่าด้วยคำพูดที่ใส่อารมณ์ว่า
เข้ามาทำไมยังไม่ถึงคิวรอคิวเรียกใหม่ออกไปข้างนอกโน่น
พระท่านก็เลยเอาเรื่องราวออกไปโพสต์ลงโซเชียล
และอยากให้โรงพยาบาลปรับปรุงการให้บริการค่ะ ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขอจับไอ้ขอบัตรไอ้ใบนัดให้ฉันก่อนนะฉันเขาฉันจะหยิบปั๊บเขาก็ว่าฉันว่าเข้ามาทำไมเขาว่าอย่างนี้ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวถึงคิว เดี๋ยวฉันไอ้ผมจะเรียกว่าอย่างนั้นก็เลยบอกออกไปโน่นไปรอ
ฉันก็เลยเดินออกมาเอ๊ะทำไมฉันก็มาคิดว่าคุณโยมหมอหมอใหญ่นะ
ก็เลยทำไมอะเขาใช้คำพูดไม่ถูกต้อง

ไม่น่าจะเอาออกมาวางไว้ข้างนอกอย่างนั้นวางไว้ทางเดิน
จริงแล้วย่ามฉันอยู่ในห้องที่หมอในห้องหมอใหญ่นั่นแหละ
แต่หมอใหญ่เอาฉันออกมาได้ยังไงแต่ที่จะนิมนต์ฉันว่า
ให้ฉันเนี่ยเออหลวงตาหรืออาจารย์เนี่ยอ่าหวานถือย่ามนะ
ผมจะได้เลือกเรียกโยมคนใหม่เข้ามาแทนของอาจารย์ก่อน
ท่านก็แบบรู้สึกว่าทำไมใช้คำพูดคำจาเหมือนไล่ท่าน
แล้วทำไมเอาย่ามไปวางไว้บนพื้นหรือว่าโยนลงพื้นก็ไม่รู้เหมือนกัน

นั่นแหละแล้วก็เลยบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลเนี่ยมาขอโทษขอขมา
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลนะคะตามที่ถูกกล่าวถึงนี่แหละ
ก็ได้รับคำชี้แจงจากบุคลากรค่ะที่ดูแลงานบริการของโรงพยาบาล
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความเข้าใจผิดและความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน
แพทย์เนี่ยคนที่เป็นผู้ตรวจท่านเนี่ยหยิบย่ามออกจากเก้าอี้มาวางที่พื้นก็จริง

เพราะมีคนไข้เขานั่งรถเข็นเข้ามาตรวจต่อคิว
ก็ต้องหยิบย่ามหลบให้คนไข้นั่งตรวจเพื่อความสะดวกค่ะ

ส่วนเรื่องของถ้อยคำที่บอกว่าพูดจาไม่ดีเนี่ยกระทบกระทั่งกัน
ทางโรงพยาบาลบอกยินดีปรับปรุงบริการนะคะ
นอกจากนี้ก็จะจัดที่นั่งสำหรับพระสงฆ์โดยเฉพาะละกัน

แล้วโรงพยาบาลก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ อืม